เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ให้เห็นนะฮะ
ว่าผู้ชายคนหนึ่งทำทีทำท่ามาเป็นลูกค้าแหละ

แต่ไม่ถอดหมวกกันน็อกแล้วเดินเข้ามาเป็นหมวกกันน็อกเต็มใบแล้วนะคุณ

แล้วก็แกล้งบอกแม่ค้าบอกว่าเออขอซื้อให้น่าหน่อยน่าจะเป็นบุหรี่
ชี้ไปชี้มาจนกระทั่งคนขายเขามาหยิบให้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ให้คุณผู้ชมค่อยดูเหตุการณ์นี้กันไป
นี่ครับผมเล่าให้ฟังด้วยเลยนะฮะนี่เอาละ
พนักงานมาแล้วนะฮะเหมือนจะมาหยิบสินค้าให้กับลูกค้าคนนี้
เหมือนเขาชี้ไปหลังเคาน์เตอร์น่าจะเป็นพวกบุหลงบุหรี่นะ
ใช่อยู่ข้างหลังแต่แหมเห็นทรงแบบนี้เดาได้ไม่ยากเลยนะคุณสืบสกุล

สวมทั้งหมวกกันน็อกเต็มใบไม่เปิดหน้าเปิดตาเลย
สักพักหนึ่งตอนที่พนักงานกำลังเปิดไอ้ลิ้นชักเนี่ย
เอามีดยาวมาจ่อเลย แล้วก็หยิบเงินเองเลย โอ้
พนักงานทำอะไรไม่ถูกเหมือนกับพยายามจะดันเก๊ะนะ

แต่ก็ถูกดันเอาไว้เหมือนกัน
โจรร้ายรายนี้หยิบเงินฉวยเงินวิ่งออกไปขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีฮะ

พอเจอเหตุการณ์ก็ช็อกก็ตกใจเหมือนกัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อมินิบิ๊กซี
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสอง มิถุนายนเวลาประมาณ สามทุ่ม
ทีนี้คลิปมันชัดเจนนะ
จับภาพได้ทั้งหมดทั้งเหตุการณ์แล้วก็ทั้งมอเตอร์ไซค์
ตำรวจชุดสืบสวนสพบางปะกงเอาล่ะสนที่กำลัง
ตำรวจหลายฝ่ายติดตามข้อมูลจากกล้องวงจรปิด
ทั้งจากฉะเชิงเซาไล่มาถึงกรุงเทพ
เพราะอะไรเขาหลบหนีมาถึงกรุงเทพคุณ
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการสืบสวนจนมีพยานหลักฐานว่า
ผู้ก่อเหตุคือนายชัยวุฒิอายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองนะครับ
ติดแผ่นป้ายทะเบียนในการลงมือก่อเหตุ
ตรวจสอบประวัติพบก่อเหตุลักษณะเดียวกันหลายท้องที่
ไล่ตั้งแต่กรุงเทพสมุทรปราการยันฉะเชิงเศร้า
กระทั่งตำรวจตามจับกลุ่มได้นะคุณนะขณะหลบซ่อน
หนีไปอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
โดยสาภาพว่าจะขับขี่รถตระเวนไปตามร้านสะดวกซื้อต่าง
ที่เปิดให้บริการช่วงกลางคืนละคุณแล้วก็เลือกไง
เลือกร้านที่มีพนักงานเป็นผู้หญิง
โดยจะดูเส้นทางหลบหนีไว้ล่วงหน้าแล้ว

แล้วก็เลือกช่วงเวลาที่ไม่มีผู้คนสัญจร

และที่สำคัญคุณเล่นพนันออนไลน์

เพราะว่าผู้ต้องหารายนี้ก่อเหตุชิงทรัพย
ในพื้นที่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรี

จากกรุงเทพจากนนท์สมุทรปราการยัน

ในการจับตัวคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว
ชื่นชมตำรวจเหมือนกันแต่กล้องวงจรปิดมันจับภาพชัดเจนนะฮะ